กินหนักมากอะหนักขนาดไหนลูก
ข้าวมันไก่สิบเอ็ดจาน
เป็นท่าครูใหญ่
อ๋อมีมาด อ๋อครูใหญ่ที่อยู่โรงเรียน
แต๋ว จ้า เห็นใจเถิดนะแต๋วของพี่
และนี่คือบรรยากาศ ความ ซ่า พี่ หลงรัก
ในวันนี้ ร้องได้ยกกำลังซ่าตั้งขบวนกันมาวาดลีลาให้

คือการแลกหมัดรุ่นเล็กของทีมเด็กเสียง

ที่ตั้งใจจะมาสู้เพื่อบ้านเกิดของตัวเอง
โดยการแข่งขันจะแบ่งออกเป็น สิบเอ็ด ยก
ผู้ชนะในยกที่หนึ่งถึงสิบ
จะรับทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดยกละ ห้าพัน บาท
ส่วนในยกที่สิบเอ็ดยกชิงชนะเลิศ
ถ้าทีมไหนได้คะแนนสะสมมากที่สุด
จะได้รับทุนเพิ่มอีก สามหมื่น บาท
เวทีนี้ไม่มีร้องถูกหรือร้องผิด
แต่เวทีนี้สำหรับคนร้องเพราะเท่านั้น
เข้าสู่การแข่งขันในยกที่๓
ของการพบกันระหว่างทีมกระต่ายซ่า

ที่มาสู้เพื่อศูนย์ความเป็นเลิศด้านมะเร็ง
โรงพยาบาลพระปกเก้ากับทีมลูกหมูสามตัว

ที่มาสู้เพื่อสถานสงเคราะห์เด็กกำพระ
ศูนย์ซินาปิสบ้านลอเรนโซจังหวัดชนบุรี
ซึ่งการแข่งขันกำลังเข้มข้น
ครั้งที่แล้วปันเริ่มต้นสู้ในยกที่
ด้วยเพลงรถแห่รถยู
ที่ทำให้ผู้ชมและกรรมการสนุกสุดมัน
จนได้คะแนนท่วมท้นไปถึง ยี่สิบเก้า คะแนน
วันนี้ถึงคราวของน้องฝ้าดิน
ว่าจะมีฝีไม้ลายมือขนาดไหน
เชิญพบกับกรรมการสุดซ่า
คุณตั๊กคุณลำเพลินคุณฝน
และพิธีกรขวัญใจแม่ยก
คุณชายามิตรชัยได้เลยครับ
ตัวแทนของทีมลูกหมูคุณว่าจะเป็นใครเด็กคนไหน

บางทีเขาอาจจะส่งคนแบบว่า

ไม่รู้นะว่าเขาจะส่งคนที่เหลือมาหรือเปล่านะครับ
ขอเชิญตัวแทนจากทีมลูกหมูสามตัวครับ
สวัสดีครับ หนูชื่อเด็กชายจินแดนคอละไม
ชื่อเล่นชื่อน้องฟาดิน อายุ สิบ ปีครับ
นิสัยของหนูนะคะเป็นคนล่าเริง ตลก แล้วก็กินเก่งมากๆเลยครับ
ตามด้วยไอติมสองแท่ง

ครับ กินจนแม่บอกว่านิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินเลยครับ
รู้จักศูนย์นี้ได้จากแม่ครับ เพราะว่า แม่ได้ไปเลี้ยงอาหารกลางวันที่ศูนย์นี้ครับ
แล้วก็แม่กลับมาเล่าให้หนูฟังครับ หนูก็เลยได้ไปร้องเพลง แล้วก็มีความคุ้นชินกับศูนย์นี้มากๆครับ
เวลาที่ไป ร้องเพลงนะครับแล้วเห็นเพื่อนๆที่นั่นมีความสุขหนูก็มีความสุขตามครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยได้ออกไปไหนแล้วก็ไม่ค่อยได้ฟังเพลงครับ
วันนี้หนูจะมาสู้เพื่อเพื่อนๆที่นั่นครับ เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะครับ เต็มที่ครับ
น้องฟาดินคือตัวแทนจากทีมลูกหมูสามตัวคนสุดท้ายที่จะมาสู้ในยกที่สามนี้
ฟาดินครับผม พร้อมไหมครับ ค่ะ พร้อมม
เหลือเราเป็นคนสุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็เป็นครั้งแรกของเราด้วย ใช่ค่ะ
ทำให้เต็มที่นะครับ วันนี้เลือกเพลงอะไรมาร้องครับ ครับ แต๋วจ๋าครับ
แต๋วจ๋าในเวอร์ชันของใครครับ พี่ โกติอาราบอยนะครับ พี่โกติอารัม บอยครับ
ต้นฉบับรู้ไหมครับว่าใครร้องครับ โอ้โห สาลิกากิ่งทอง ครับ
มีความรู้มากเกี่ยวกับเรื่องเพลงนะครับผมฟังเวอร์ชั่นของสาริกากิ่งทองไหมลูก

แต้วจ้า เห็นใจเถิดนะ แต้วของพี่
พี่หลงรักแต๋วมานาน เห็นใจพี่เธอตาหวาน
มีลูกคอไงครับ อะ สู้นะครับ เต็มที่ครับ เต็มล้านมาเลย สู้ครับ เต็มล้านครับ

ฟาดินได้ดูอยู่ไหม
เขาได้รับคำชมไปล้นเหลือเลยนะลูกนะ
แล้วฟาดินคิดว่าจะสามารถน็อกเขาได้ไหมลูก
ก็เอาเอวอันดีๆของ
ไม่เบา ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ย
บอกแล้วเขาไม่ยอมกันเด็กแข่งขันไง

แล้วมาทำเพื่อชุมชนของเราด้วยใช่ไหมลูก

เห็นบอกว่ามีวีรกรรมการกินด้วย
เป็นยังไงวีรกรรมการกินของเราเนี่ย
จริงแล้วเห็นบอกว่ากินกินหนักมากอะ

ข้าวมันไก่สิบเอ็ดจาน

วันนั้นหนูเข้าไปตักแล้วเขาไม่ตกอกตกใจเหรอลูก
สั่งทีเดียวเลยไหมสิบเอ็ดจานเนี่ย
คือที่ชลบุรีเขาจะมีร้านเป็น
ข้าวมันไก่บุฟเฟ่ก็คือ หกสิบเก้า บาท
กินกี่จานก็ได้ โอ้หกสิบ

วันนั้น ฟาดินกินไปทั้งสิ้น

ใช้คุ้มคือบุฟเฟ่คุ้มมากในวันนั้น
ไม่ร้านร้านนั้นยังอยู่ไหมลูก
หรือหรือว่าเขาติดป้ายฟาดินไว้หน้าร้านว่าห้ามเข้า

ใช่ก็พอประมาณขึ้นสักจานที่หกที่เจ็ด
เจ้าของเริ่มแบบ มองแบบตาขวางเงี้ย
พอหมดจานที่สิบเอ็ด ดินบอกแม่อิ่มแล้ว

เขาบอกว่ามาอีกนะวันหลังอะ
น้ำเสียงเขายังไงแม่น้ำเสียงอะ มาอีกนะวันหลัง แล้วแล้ว

รู้สึกว่านี้ได้ไปใช้บริการอีกไหมลูก

น้ำหนักขึ้นมากที่สุดกี่กิโล

ตอนนี้น้ำหนักหนูเท่าไหร่ หกสิบสองค่ะ หกสิบสองเหรอ

พี่ตั๊กยังหนักกว่านี้อีก ใช่ จริงๆ

ฟาดินเห็นบอกว่า

เป็นปรมาจารย์แห่งการเต้นเหมือนกันเหรอลูก

เอาล่ะสิคือแล้วท่าเต้นเนี่ยหนูไปได้มาจากไหน
ลูกหนูเรียนมาจากไหนสเต็ปการเต้นเนี่ย
หนูมีครูสอนมาอีกทีหรือว่าหนูคิดเอาเอง

ส่วนใหญ่คนที่มาเรียนเต้นกับหนูเป็นใคร
ก็จะเป็นเพื่อนในห้องบ้างแล้วก็เป็นเพื่อนในโรงเรียนบ้าง
หรือบางทีเวลาแบบที่ทำงานแม่มีงานแล้วแบบ
เป็นการแสดงของแต่ละหน่วยงาน
เขาก็จะให้หนูมาแบบบีฟท่าเต้นให้อะไรอย่างนี้ค่ะ
ซึ่งไปสอนผู้ใหญ่อีกทีอย่างนี้เหรอ?

เพื่อนแม่ทั้งนั้นเลยมาเรียนเต้นกับฟาดิน
เอางี้ดีกว่าสมมุติว่ามีผู้สูงวัยมาอยู่ด้วย

ผู้สูงวัยเพราะว่าจังหวะอย่างนี้นะบางทีผู้สูงวัยไงผู้สูงอายุอย่างนี้

จะตามไปได้อะไรอย่างนี้นะฮะ
แล้วเดี๋ยวถ้ามีท่าอะไรต่ออะไรจังหวะขึ้น

เออ

อะเป็นสามช่า
เริ่มยากแล้ว
เอาท่าแบบพี่โก กางเกงก็จะหลุด
นี่ดูดิด้วยกำลังของเด็กนะน้องยังชิว
อยู่นะคุณฝนคุณหอบมากเลยเข้าใจป่ะ

ต้องวอร์มอยู่ แต่นี่กำลังของเด็กไง
มีท่าอะไรแปลกไหมลูกมีท่าอะไรแปลกไหมมีตั้งชื่อท่าอะไรกันแปลกไหม มีเหรอมีแปลกๆด้วยเหรอ
ว่าสมมุติว่าพี่เอบอกว่าบอกโจทย์ไปว่าเฮ้ยขอเป็นท่านี้หนูคิดปั๊บเลยได้ไหม
ก็ต้องลองคิดอยู่ ประมาณหนึ่งถึงสองนาที
เอาอย่างนี้เป็นท่าครูใหญ่

ครูใหญ่ที่อยู่โรงเรียน เวลาครูใหญ่อยู่ในโรงเรียนครูใหญ่จะเต้นแบบนี้ อ๋อ
อ๋อ ครูใหญ่จะเต้นแบบนี้เป็นแม่ไม้แม่ไม้จะเต้นยังไงครับ
แม่มายไง
แม่ไม้ไง ล่าแล้ว เออ

คนโดนลอตเตอรี่กินเต้นแบบนี้
สุดยอด
แล้วเขาคิดไม่ถึงหนึ่งนาทีนะ

ครูใหญ่ครูใหญ่กับอบตนี่เต้นต่างกันมากเลยลูก
ในนี้มีอบตมาไหมคะ ไม่มีใช่ไหมคะ
รีบใส่หัวกันเลยกลัวจะเต้นไง ใช่ไหม

ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับพี่ฝน

เราจะสังเกตเห็นนะคะว่าคุณฝนธนสุนทรเต้นเนี่ย
จะไม่ค่อยสามารถงอเข่าได้
ข้อเข่าไม่ค่อยจะดีแล้ว

ฟาดินเนี่ยนะจริงแล้วเนี่ยเป็นคนล่าเริง
แล้วล่าเริงที่สุดด้วยเขาจะเป็นหัวหน้าทีมเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยนะครับ

ดูสนุกเฮฮาแบบนี้แต่จริงแล้ว
ใจของเด็กคนนี้ละเอียดอ่อนมาก
แล้วก็เป็นบุญเป็นกุศลมากด้วย
คือใครจะรู้ว่าเด็กตัวแค่นี้ชวนเพื่อนในรุ่นราวคราวเดียวกัน
ไปทำบุญกันไปร้องเพลงช่วยศูนย์กัน

แววตาของเขาเห็นสีหน้าของเขาแล้วฟาดินรู้สึกไงลูก
ดีใจครับแล้วก็ ภูมิใจที่ได้มามอบความสุขให้กับคนที่เขาไม่ค่อยมีโอกาสค่ะ
ก็คือน้องที่เป็นกำพลาด้วยอะไรด้วยใช่ไหมครับจากศูนย์ของเรา
แต่นี้พอน้องฟาดินมอบเสียงเพลงเสร็จสับเรียบร้อยแล้วจะกลับ
น้องที่ศูนย์บอกว่าอย่าเพิ่งกลับทางเราก็มีมอบให้กับฟาดินเหมือนกัน
แล้วก็ทางศูนย์นะฮะเด็กรวมใจกันร้องเพลงอะไรลูกวันนั้น
ก็คือเป็นเพลงที่ซิสเตอร์ที่นั่นแต่งให้แล้วก็เป็นเพลงแนวให้กำลังใจครับ
ก็คือส่งกำลังใจมาให้พวกหนูตอนแข่ง
เธอคือคนมีความฝันสวยงามพร้อมจะไป ทอฝันให้เป็นจริง
วหน้า
นพลังที่ผลักดันเข้าไป ที่ฝันใฝ่ ในใจเสมอมา
แล้ววันนี้ถ้าเกิดว่าเพื่อนได้ดูอยู่ทางจอทีวีเนี่ยลูก
หนูมีอะไรอยากจะบอกกับเพื่อนที่ศูนย์ซีนาปี๊ดที่กำลังชมฟาดินอยู่

ก็ขอให้มีความสุขแล้วก็หนูสงสารพวกเพื่อนมากนะครับ
ขอให้มีความสุขแล้วก็อยู่กับหนูไปนานๆนะครับ

ทำให้เต็มที่นะทำให้เต็มที่นะลูกนะ
กำลังใจล้นหลามลูกแม่ยกแม่ย่าหนูเต็มไปหมดเลย
จอทีวีตอนนี้กำลังดูความน่ารักและความเก่งของเราอยู่

โอ้ย

พร้อมแล้วอยากได้กำลังใจจากคุณแม่ไหม
แม่จ๋าลูกจะร้องเพลงแล้วเร็วให้พรลูกหน่อย
ก็ขอให้ทำเต็มที่จะแพ้หรือชนะ
ไม่เป็นไรมันอยู่ที่ความตั้งใจของหนู

ยกที่สามนี้นะครับจากอีกหนึ่งทีมนะครับ
ก็คือทีมลูกหมูสามตัวจากน้องฟาดินในบทเพลง
แต๋วจ๋าเชิญรับฟังครับ
แต๋ว จ้า เห็นใจเถิดนะแต๋วของพี่
หลงรักแต้วมานานทุกวันคิดถึงคนดี
แต๋วไม่ปรานีพี่บ้าง
หรือไร

หนูกินสาลิกากิ่งทองเข้าไปเหรอลูก
น้องฟาดินคือตัวแทนจากทีมลูกหมูสามตัวคนสุดท้าย
ที่จะมาสู้ในยกที่สามนี้
แก้ความคิดถึงพระเจ้าฐาน
แต๋ว จ้า เห็นใจเถิดนะแต๋วของพี่
พี่หลงรักติ้วมานานทุกวันคิดถึงคนดี
แต้วไม่ปรานีพี่บ้าง หรือไร
แต๋วเอ๋ย ก่อนนี้พี่เคยมีน้องอยู่ไกล
เดี๋ยวนี้แต้วจากไปไกล ทิ้งพี่ให้โศกอะไร
แต๋วไปอยู่ไหน ไม่บอกพี่เลย
พี่หลงรักแป๋วมานานเห็นใจพี่เถิดตะวัน
อย่าทรมานด้วยการใช้ เมย
กลับมาเถอะนะที่รัก

สามเชยแป๋วเอ๋ยเห็นใจหน่อยสิ
แต๋ว จ้า กลับคืนบ้านนาเถิดนะควันพี่
แต้วผิดพี่ให้อภัยถึงใคร
เขาไม่ปราณีกลับเถิดคนดี
พี่ยังต้อง
การ
พี่หลงรักแต้วมานานเห็นใจพี่เธอตาหวาน

ด้วยการใช้ ไหม
กลับมาเถอะนะที่รัก

สามเชยแต้วเอ่ยเห็นใจหน่อยสิ
แต๋ว จ้า กลับคืนบ้านนาเถิดนะควันพี่

แต้วผิดพี่ให้อภัยถึงใคร
เขาไม่ปราณีกลับเถิดคนดี
พี่ยังต้องการ
น
พี่โน่นลูกมาหนูก็เอาแทน
ชื่นใจจังเลยเต็มอิ่มมากอะ
คือเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์มากเลยอะลูก
หนู หนูกินสาลิกากิ่งทองเข้าไปเหรอลูก

ฮะเขาร้องดึงเขาร้องแบบว่าเหมือนมืออาชีพจริงเลย

เอ้าคิดว่าตัวเองจะพิชิตใจคณะกรรมการได้ไหมในเพลงนี้
ก็วันนี้หนูทำเต็มที่แล้วครับ
อยู่ที่กรรมการจะรักแล้วก็ชอบหนูแค่ไหนครับ

คือรู้สึกชื่นใจมากเลยแล้วเพลงนี้เป็นเพลงที่เก่านะคะ
เด็กรุ่นนี้คือเกิดไม่ทันแน่นอน
แล้วทำไมหนูชอบเพลงนี้ครับฟาดิน
ก็คือหนูชอบร้องแล้วก็คือตอนนั้นเนี่ยหนูไปประกวดแล้ว
ตอนแรกหนูก็คิดในใจว่าเขาคงให้ลงแบบผู้หญิง
ก็คือแบบสาวเพชรบุรีอะไรอย่างนี้
แต่ว่าพอไปถึงจริงเขียนชื่อเขียนนามสกุล
ทางทีมงานเขาก็ตกใจแล้วก็ให้ลงแข่งขันเป็นผู้ชายแทนครับ
ก็เลยฝึกหน้างานค่ะแล้ววันนั้นก็ได้รางวัลชมเชย
เข้ารอบจากประมาณสามสิบกว่าคนเหลือห้าคนครับ
ที่บอกว่าลูกหยอดลูกอะไรที่หนูหนูทำเนี่ย

ใช่ครับเพราะว่าหนูมีพี่เป็นหมอทำขวัญนาคครับ

พี่หลงรักแต้วมานาน เห็นใจพี่เถิดตาหวาน
อย่าทรมานด้วยการใช้ ไหม
คือว่าฟาดินทำได้ดีมากเลย

แล้วก็ขอบคุณมากที่นำเพลงเหล่านี้เนาะ

น้องฟารินทำได้ค่อนข้างแบบ
ยอดเยี่ยมเลยต้องบอกว่ายอดเยี่ยม

แต๋วจ้า

แต๋ว จ้า
เห็นใจเถิดนะแต๋วของพี่

ถ้ามันจ้า เรียวสวยมันจะแบบเพอร์เฟคกว่านี้อีก
เพราะฉะนั้นต้องพัฒนาต่อไปเรื่อย
พี่ฝนบอกจุดให้แล้วนะให้ฟาดินไปแก้ไข
แต่นอกนั้นฟาดินก็ค่อนข้างทำได้ดีมากแล้วอารมณ์เพลง

แต๋ว จ้า กลับคืนบ้านนาเถิดนะควันพี่
ถ้าเป็นการสอบก็เกรดสี่แหละ

ไม่ใช่ว่าหนูทำไม่ดีนะลูกแต่พี่ฝนเขาพยายามเติมเต็มให้นะลูกนะ

คนต่อไปครับคุณลำเพลินครับ
เป็นคนที่เสียงใสมากเลยนะครับผม
เสียงใสมากแล้วเข้าใจในการร้องเพลงนะครับ

แล้วก็ให้รักษาความสามารถของตัวเองไปเรื่อย

รู้ไหมว่าคำว่าพรสวรรค์เนี่ยคำคำนี้หลายคนเขาอยากได้มากเลยนะ
แต่พระเจ้าเขาก็ไม่ได้ให้ทุกคนนะลูกนะเขาก็จะให้เป็นแค่บางคน
แต่ฟาดินคือหนึ่งในนั้น สิ่งที่ท่านประทานมาให้ฟาดินคือคำว่าพรสวรรค์
ลูกเกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ จงภูมิใจในตัวเอง ไม่มีใครเกิดมาแล้ว perfect
แต่ลูกนี่เรื่องการร้องเพลงความเป็นศิลปิน
เมื่อกี้มันจะเป็นการเต้นการร้องหรือการแสดงออกหน้าเวที
ทุกอย่างลูกเกิดมาพร้อมคำว่าพรสวรรค์จงภูมิใจนะลูกนะ
อย่างที่พี่ฝนบอกลูกอย่าหยุดพัฒนาแค่นี้
ตั๊กเชื่อว่าฟาดินเนี่ยนะจะต้องเก่งขึ้นเก่งขึ้น
ป้าตั๊กเห็นเนี่ยลูกตาของฟาดินเนี่ย
ป้าตั๊กเห็นอะไรรู้ป่ะในลูกตาเห็นแววความเป็นนักสู้
รู้เลยว่าเป็นเด็กเนี่ยอาจจะทำให้พวกเราหัวลงหัว
แต่ในตาเขาเนี่ยโคตรมีความเป็นนักสู้เลย
ตั๊กเห็นตรงนั้นและเด็กคนนี้จะไม่ยอมย่อท้องง่ายด้วย

กับคำแนะนำดีนะครับนี่ก็คือกำลังใจให้กับเด็กน้อย
เพราะเขาคิดดีทำดีแล้วก็มาทำเพื่อชุมชนด้วย
ฟาดินก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกัน
คณะกรรมการจะให้คะแนนน้องฟาดินกี่คะแนนครับ
ถ้าสามสิบเต็มนั่นหมายถึงว่าฟ้าดินนั้นชนะนะครับแต่ถ้ายี่สิบเก้าก็คือเสมอถ้าน้อยกว่ายี่สิบเก้าปันปันจะเป็นฝ่ายชนะครับ และคะแนนของน้องฟ้าดินคือ
แต่ถ้า๒๙ตัวประเมิดถ้าน้อยกว่า๒๙ปั้นปั้นจะเป็นใบพะนะครับ

แต้ว จ้า กลับคืนบ้านนาเถิดนะควันพี่
แต้วผิดพี่ให้อภัย ถึงใครคงไม่ปรานี
กลับเถิดคนดี พี่ยังต้องการ
แต๋วจ๋าจากน้องฟาดินน่าจะทำให้คู่แข่งอย่างน้องปันปัน
หนักใจไม่น้อยเดี๋ยวลองมาฟังผลจากกรรมการดูครับ
เดี๋ยวถึงเวลาที่คณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับ
จะต้องตัดสินและให้คะแนนน้องฟาดินแล้ว
แต่ก่อนที่จะให้คะแนนน้องฟาดิน
เชิญทั้งสองทีมขึ้นสู่บนเวทีเลยครับ

ตอนนี้กรรมการกดดันกำลังปรึกษากันอยู่ด้วย

ภูมิใจที่น้องทั้งสองมีการพัฒนาครับผม
ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ น้องปันปันแล้วก็น้องฟาดินนะครับผม
เป็นยังไงบ้างครับคุณแม่แล้วก็ กองเชียร์ทั้งหลาย

ไม่ว่าจะทีมไหนจะชนะก็แล้วแต่ผลที่ได้คือเราได้ให้กับสังได้มอบให้กับสังคมเหมือนเหมือนกันค่ะ

มาฝั่งนี้บ้างผมรู้เลยว่ากรรมการลำบากใจมากเลย
เห็นความสามารถของเด็กคุณพ่อคุณแม่ให้กำลังใจลูกน้อยหน่อยลูกเก่งมากนะ
เขาเขาคือแบบมีความสามารถเกินอายุเขาจริงนะครับพวกเรายอมรับเลยนะ
วันนี้แม่รู้ว่าหนูทำได้เต็มที่แล้ว ไม่ว่าผลจะเป็นยังไงแม่เป็นกำลังใจให้หนูเสมอค่ะ สู้ๆค่ะลูก
เอาละครับมาถึงหน้าที่ของคณะกรรมการทั้งสามท่านแล้วครับที่จะให้คะแนนน้องฟาดินจากทีมลูกหมูสามตัว
ตอนนี้คะแนนของคณะกรรมการทุกท่านอยู่ในมือคนละสิบคะแนน
คะแนนเต็มของเพลงนี้ก็คือสามสิบคะแนนปันปันได้ไปยี่สิบเก้าคะแนนถ้าฟาดินได้เต็มสามสิบนั่นหมายถึงฟาดินเป็นฝ่ายชนะ
คณะกรรมการจะให้คะแนนน้องฟาดินกี่คะแนนครับ
ผลเป็นไงไม่เป็นไรนะลูกนะเราทำเต็มที่เนาะเออต้องแบบนี้ลูก อย่างที่บอกนะครับ
ถ้าสามสิบเต็มนั่นหมายถึงว่าฟาดินนั้นชนะนะครับแต่ถ้ายี่สิบเก้าก็คือเสมอถ้าน้อยกว่ายี่สิบเก้าปันปันจะเป็นฝ่ายชนะครับ
และคะแนนของน้องฟ้าดินคือ
โอ้ค่ะ

ทีมลูกหมูสามตัวได้ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดจำนวน

ดีด้วยครับ ปรบมือให้ทั้งสองทีมเลยครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันในยกที่สี่ครับ
พี่แซคเตรียมขนมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม

เราเป็นเพื่อนกันครับ
ดื่มให้แด่มิตรภาพที่ดี
ตอนนี้คะแนนสะสมของทีมลูกหมูสามตัว
ตื้นขึ้นมาเป็นแปดสิบเจ็ดคะแนน

ก็จะตีเสมอกับทีมกระต่ายซ่าได้แล้ว
ส่วนเงินทุนสะสมของทั้งสองทีม

ได้ทุนน้ำใจเพื่อบ้านเกิดไปศูนย์ละ เจ็ดพันห้าร้อย บาท

ยกที่สี่มาถึงแน่นอน
ว้าย อะไรอะ

ไปใกล้ๆพ่อสิลูก ไป

เป็นตาฮักปานนี้
ให้เคอรี่มาส่งได้บ่

ยี่ห้ออิหยัง